เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
เกิดเหตุพ่อแท้ใช้จอบสับหัวลูกชายจนตายคามือ
หลังจากที่ลูกชายเพิ่งออกจากคุกในคดียาเสพติดมาอยู่บ้านได้เพียงสามวัน
แล้วมีการขู่ฆ่าพ่อแม่ทุกวันนะคะสุดท้ายพ่ออดรนทนไม่ไหวค่ะ
ใช้จอบเนี่ยฆ่าลูกธาตุยาจนตายคาที่
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ นี่คือสภาพ
ศพอิสรางกุลเจียมภูเขียวหรือแอ้วัย สี่สิบหก ปีถูกคนเป็นพ่อแท้ๆฆ่าตายคามือศพโดนสับด้วยจอบเข้าที่ใบหน้าเป็นแผลเวอะหวะสามแผลลึกถึงกะโหลกนอนตายกลายเป็นผีเฝ้ากระท่อมกลางนาบ้านโคกนกทาตำบลดงกลางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเมื่อค่ำวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรดอนสารรุดไปสอบสวนทราบว่าคนร้ายคือนายธนาเจียมภูเขียววัยเจ็ดสิบสามปี
พ่อแท้และเป็นคนก่อเหตุหนีไปตั้งหลักก่อนเข้ามอบตัวกับตำรวจโรงพักชุมแพจังหวัดขอนแก่น
นายธนาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกลูกชายเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำได้สามวัน
ในคดียาเสพติดช่วงอยู่บ้านก็ไม่ได้ช่วยงานและยังกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
เมายาหาเรื่องทะเลาะกับตนเป็นประจำหนักสุดถึงขั้นขู่ฆ่าเอาชีวิตกัน
วันเกิดเหตุกำลังก่อฟืนเผาถ่านอยู่ใกล้กระท่อมจู่ลูกชายเดินถือมีดมาหาเรื่องขู่ฆ่า
ซึ่งตนถึงขั้นยกมือไหว้ขอชีวิตกับลูกชายพอลูกเผลอจึงหยิบเอาจอบที่ใช้เขี่ยเตาถ่านอ้อมไปด้านหลัง
สับเข้าไปที่หัวลูกหนึ่งครั้งจนตกเปรย์
แล้วตามไปสับซ้ำที่ใบหน้าอีกสองครั้งจนแน่นิ่ง เนี่ยผมทำลงไปผมเสียใจด้วยแต่มันความจำเป็น
ลูกสาวของนายธนาบอกพี่ชายติดยาทำให้เกิดอาการคุ้มคลั่งจะทำร้ายพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาจนพ่อแม่ต้องหนีกลับไปอยู่บ้านที่ชุมแพแต่พี่ชายยังตามไปรังควานขอเงินมาเสพยาพอไม่ได้ก็ขู่ฆ่า
คือแกหากินแบบกระท่อนกระแท่นอะ พอหาได้ปุ๊บแกก็เล่นยาเล่นยาสินะ มักใส่อำนาจคมพ่อคมแม่สินะ อยากให้พ่อแม่นี่เสียฟังในคำบอกเจ้าของจ้ะ
มีตีหลายเที่ยวแล้วนั่นก็ตีพ่อจนว่าได้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดสมองกันแล้วก็ว่าเราหมดความอดทนแล้วหมด งาน
สิ้นสุดความอดทนกับคนคนนี้ คือมันเป็นความเก็บสะสมมาหลายสิบปีเนาะค่ะเนาะเป็นสิบปียี่สิบปีเนาะ
กล่าวถึงนายแอ้เสพยาเสพติดมาตั้งแต่วัยสิบแปดปีถูกจับติดคุกมาแล้วหลายครั้ง
เคยมีภรรยาแต่งงานมาถึงสามครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครทนอยู่ด้วย
ครอบครัวเคยพาไปรักษาแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะยังหลุดไม่พ้นวังวนยาเสพติด
พนักงานสอบสวนสพคศแจ้งข้อหานายธนาฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่เจ้าตัวสู้ว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะลูกชายขู่จะฆ่าตัวเองก่อน
จึงสรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามขั้นตอน
ศพของนายแอ้ญาตินำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพกล่องอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคนที่เห็นอกเห็นใจครอบครัวนี้
พิษภัยยาเสพติดกลายเป็นชนวนเหตุทำพ่อฆ่าลูกอย่างสลด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน